ร้องได้ ขอจงเชื่อใจ ไว้
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง โอ้ เหมือนแบบดูหนังแบบตื่นเต้นน่ะแทบจะปิดตาดูแล้วแบบโผล่หน่อยนึงอย่างนี้เลย แบบว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ ก็จบลงไปแล้วเพลงที่สองของคุณลุงปุ่นนะครับบนเวทีแห่งนี้เพลงแรกผ่านไปได้อย่างดีเพลงนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ครับเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปุ่นนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่
สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณปุ่นร้อง

โอ้ยดีใจ ร้องได้

โอ้ยลุ้นกันจนแบบตัวเกร็งไปหมดเลยค่ะ

สองหมื่นบาทนะครับ

ก็เป็นเพลงที่ภัยร้ออีกเพลงหนึ่งเลยของคุณยอดรักนะฮะ

ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
คนที่ไม่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงมาก่อน
เพลงผ่านไปร้องได้ถูกต้องหมด

นี่แหละชื่นใจคนดู คนดูอยู่ทั้งบ้านชื่นใจแล้วฟังน้องปันนะ ชื่นใจ
น้องปั่นเพลงแรกไม่ได้อยู่ฟังนะเราไปบ้วนเลือดก่อน
พอเพลงที่สองได้ฟังคุณพ่อร้องเป็นไงบ้างครับ

เมื่อก่อนเคยฟังเขาร้องตอนเด็กครับยังจำได้

ก็เพราะดีครับเหมือน นึกถึงตอนเด็กอะครับ
นี่ไม่ใช่แค่เสียงเพลงที่ร้องเพราะความสุขเท่านั้น
เสียงเพลงที่คุณพ่อร้องวันนี้เป็นเสียงเพลงแห่งความหวังด้วยนะคะ
เพื่อจะเอาไปปลดล็อกให้ชีวิตของครอบครัวดีขึ้นนะคะ
คุณลุงค่ะอยากให้คุณลุงพูดให้กำลังใจลูกชายสักนิดนึง
ซึ่งให้กันมาอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวาระ
ที่มาอยู่บนเวทีของเราและจะสู้เพื่อเขาค่ะคุณลุง
พ่อทำเพื่อหนูตลอดเวลาก็ขอให้หนูสู้เพื่อพ่อต่อไป
เป็นกำลังใจให้ด้วยสู้นะคะ
ครับผม ก็ต้องกลับมาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณลุงปุ่นนี้กันต่อนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไป
หลังจากจบรายการเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะเพื่อเสริมสร้างกำลังใจค่ะ

ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปกติก็ไม่ค่อยมีตังค์ติดกระเป๋าแล้วครับ
แต่วันนี้มาร้องเพลงสองเพลงก็ได้สองหมื่น ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับสู้ๆต่อไปครับ
เราเรียนดีเราได้เข้ามหาลัยคณะดี
ทีนี้พอมันเกิดเรื่องราวอย่างนี้เห็นบอกร้องไห้เยอะมากเนื่องด้วยเสียใจ
ร้องครับ มันเหมือนกับว่าน้ำตาตกในอะครับ
มีความรู้สึกแบบ ไม่อยากรับรู้อะไรเลยครับ มันว่างเปล่าไปหมดเลย
มีคำถามเยอะแยะมากมายว่าทำไมต้องเป็นเรา ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ ใช่ครับ
ความหวังสูงสุดก็อยากให้เขาเรียนให้จบ
พอเขามาป่วยปุ๊บก็คือมันมันหมดสิ้น
มันเข้าไปเรียนต่อไม่ได้เราก็หมดสิ้น
มันท้อแท้เหนื่อยนายมันไม่ไม่อยากทำอะไรเลย
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมาลองรับความลำบาก